คุณผู้ชมมาดูวินาทีเฉียดตายค่ะ
ผู้หญิงคนนึงข้ามถนนตรงทางม้าลาย

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยป้าตกใจมากอะ เกือบโดนป้า
เขาอะ ทำไม ทำไมรถเมย์ทำอย่างเงี้ย แล้วไอ้คันนั้นมีเด็กด้วย
เพจเฮียขับรถโพสต์เอาไว้ค่ะ

นี่นะคะมันเดี๋ยวคุณผู้ชมดูอีกทีนะดูอีกทีนะคะ
เฉียดไปนิดเดียว เฉียดไปนิดเดียวเองค่ะ
คือรถจักรยานยนต์เขาก็เบรกให้คนข้าม
แต่รถเมย์เนี่ยรถปอนะคะ
ชาวเน็ตเห็นคลิปนี้ก็เลยแนะนำว่า
หนึ่งไปแจ้งขอสมกรบอกป้ายทะเบียนไปเลย
ถ้าเงียบก็แจ้งขนส่งดำเนินการต่อ
สามแจ้งผู้ว่ากอทมได้ไหม
นี่ค่ะ แต่บางคนก็บอกว่าถ้ามองอีกมุมนึง ครับ
รถจักรยานยนต์เบี่ยงมาทางขวาหรือเปล่า
รถเมย์เลยต้องหลบรถจักรยานยนต์
เพราะจะมีรถจักรยานยนต์อยู่ซ้ายสุดใช่ไหมคะ

ก็เลยกลายเป็นจะชนคนที่ข้ามทางม้าลาย

ถ้าเขาไม่เบี่ยงมาเขาก็ชนจักรยานยนต์อย่างนี้หรอ

ทางม้าลายก็ต้องชะลอกันล่วงหน้าเนอะ
ก็ต้องดูเตรียมพร้อมที่จะหยุดให้คนข้ามกันล่วงหน้าหน่อย

มันมีทางม้าลายมีคนรอข้ามถนนแล้วคุณเบากันหน่อยเนี่ย